เห็นร่างการดาน้ำตาฉลน
แววตาพรายพระมืดมน น้ำตามันล้นเอ่อไหล
เธอจากไปแล้วทิ้งเราให้เฝ้าอาลัย
จากพวกพ้องพี่น้องร้องไห้
เธอจากไป ไปแล้วไม่คืน
เห็นหีบศพเธอ เพ้อถึงกลางก่อ
วอนรักกล่าวย้ำคำบอน อดีตสะท้อนกล้ำกลืน
จดหมายทิ้งไว้ ทำใจรักตรมตดฝืน
ถูกขัดขวางทางรักเป็นคืนหาทองอื่นเกิดใหม่อีกคน
ฟังเพลง หมอนร้องไห้
โอ้ใจ เหมือนมันจะขาดลวงหล่น
ธรณีกันแสงแสลงในหัวใจตน
น้ำตาพี่หล่น หล่นโดยไม่รู้ตัว
พระสวดกุศลา น้ำตาฉันเอ่อ
ภาพเราสองคนนั้นเออ ผุดขึ้นให้เพอทูลหัว
เราสาบานรักต่อกันด้วยใจพันพัว
วิญญาณน้องอย่าได้หวั่นกลัว
จะรักทูลหัว ตลอดชาตินี้
รักทูลหัวตลอดชาตินี้